เรื่องราวของ นางงามดีกว่า

คุณผู้ชมค่ะมาดูคู่จิ้นคู่นี้กันหน่อยดีกว่า
บอกเลยว่าฮอตจริงอะไรจริงนะคะ
สำหรับสองสาวจากเวทีมิสแกรนด์นะคะ
น้องอิงฟ้าแล้วก็ชาลอทเอฟซี

งานนี้คุณดูอิงฟ้ากับชาลอตเอ่ยปากเลยบอกว่าตื่นเต้นมากที่จะได้เจอแบบว่าพี่สาวคนสวยคุณริต้าเพราะว่าชื่นชมความสวยความเก่งมานานแล้วค่ะซึ่งงานนี้ค่ะอิงฟ้าแล้วก็ชาลอตเนี่ยก็ได้พูดถึงกระแสความฮอตของตัวเองด้วยนะก็มีเหล่า
เอฟ ซี เนี่ยมาชื่นชอบแล้วก็จับจิ้นไปต่างๆนานาซึ่งแฟนคลับที่น่ารักแล้วก็เข้าใจการทำงานของทั้งคู่มันมีเยอะคุณผู้ชม
แต่ที่ชอบจนเกินเหตุถึงขั้นแบบอุ้ยตามเฝ้าเขาถึงคอนโดอย่างนี้
อิงฟ้าแล้วก็ชาลอทบอกว่าอุ๊ยแบบนี้ไม่โอเคนะ
ต้องออกโรงเตือนกันก่อนว่าชื่นชอบได้แต่ก็ขอให้มีขอบเขตด้วย
ศิลปินก็ต้องมีพื้นที่ส่วนตัวกันบ้างนะฮะ

ค่ะ เรารู้สึกว่าเออเรา ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่
เพราะว่าก็ทราบมาว่าเหมือนแบบก็คุยกับทางนิติคือเหมือนเขามารอตั้งแต่เช้าอะไรอย่างนี้มาเฝ้าเรา
เราก็เลยว่าอาจจะเว้นพื้นที่ส่วนตัวให้เรานิดนึง
ก่อนหน้านี้ไม่ได้มั่นใจแต่ว่าครั้งนี้ค่อนข้างที่จะแบบมั่นใจชัดเจน
แฟนคลับก็ช่วยเตือนกันก็น่ารักอยู่ค่ะ

เราไม่เคยว่านะกับการแบบจะจิ้นกันเป็นโมเมนต์น่ารักอะไรอย่างนี้
แต่บางคนคือเยอะเกินจนเราต้องออกมาพูดว่าโอเคเราก็เป็นพี่น้องกัน
ฉันเนี่ยจะทำอะไรก็ให้เกียรติทั้งพี่ฟ้าแล้วก็ให้เกียรติตัวเราด้วย
ล่าสุดที่รู้คือแบบไปอยู่หน้าคอนโดก็มีแบบล้ำเส้นพื้นที่ส่วนตัวเราเยอะเกินไป
เราก็เลยแบบไม่โอเคแบบพี่ฟ้าก็โดน
คุณผู้ชมค่ะนอกจากเรื่อง เอฟ ซี แจ๊กกะลินอย่าเมาส์เยอะ
มาถึงเรื่องดราม่าของอิงฟ้ากันบ้าง
เรียกได้ว่าไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรเป็นดราม่าไปหมด
คุณผู้ชมล่าสุดงานเข้าน้องอิงฟ้านี่นะ
เขาถูกวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับท่าเต้น

แล้วดราม่านี้สาวอิงฟ้าถึงกับพูดตัดเพาะออกสื่อเลย
คือทำอะไรหนูก็ผิดทำอะไรก็เป็นดราม่านะคะ
ส่วนเรื่องความเหมาะสมหรือไม่เหมาะสม
สาวอิงฟ้าอยากให้ทุกคนเปิดใจก่อนว่า
บทบาทของเธอเนี่ยไม่ใช่เป็นแค่นางงามอย่างเดียว

เพราะว่าเราไม่ได้เป็นนางงามแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกสถานที่
มันแล้วแต่บริบทของเราอย่างเราร้องเพลงเราก็เป็นศิลปิน

ตัวเราก็มีความเป็นศิลปินค่อนข้างสูง
เพราะฉะนั้นเวลาเราร้องเราก็มีฟิลลิ่งของเราไปตามเพลง
เพราะเพลงมันก็ค่อนข้างมันคือเพลงฮิปพอปอะไรอย่างนี้
แต่ถ้ามันมีละนาดหรือมีปี่มีอะไรก็เราก็ลำได้
เราก็ลำได้ คืออย่างนี้อย่างที่เมาส์มอยกันคุณผู้ชมมันมีคนวิพากษ์วิจารณ์
ว่าน้องอิงฟ้าเนี่ยเต้นเกินเบอร์นางงามไปหรือเปล่า
ก็อย่างที่น้องบอกไปว่าเราก็มีหลายแบบคาแรคเตอร์
แล้วนางงามต้องเต้นยังไงก็บอกให้น้องให้น้องทำสิ
ส่วนเรื่องที่น้องอิงฟ้าพลาดโอกาสในการไปร่วมงานกับ
ชื่นชอบพี่แจ็คสันหวังเหมือนกับสาวทั่วประเทศแล้วค่ะ
แต่ว่างานนี้ยังไม่หมดหวังนะคะ
ฟ้าประกาศเหมือนกันบอกว่าขอจะเดินหน้าเติมบุญหน่อย
หวังว่าจะได้แต้มบุญกลับมาอีกครั้งค่ะ
จีฮองไฮแบบโอ้
เราก็เป็นแฟนคลับ
คนหนึ่งที่แบบว่าอย่างน้อยก็คือได้เจอ

ถ้าจะไม่ได้มีเวลาที่จะไปคอนเสิร์ตเลยอะไรอย่างนี้ค่ะ

ตัวหนูเป็นใน part ของพรีเซนเตอร์อะไร
อาจจะไม่ได้ตรงกับบริบทของงานอะไรอย่างนี้
เดี๋ยวหนูต้องไปกลับไปสะสมแต้มบุญใหม่
ต้องไปทำบุญเพิ่มต้องไปทำบุญเพิ่ม

แล้วก็ภายหลังเจ้าตัวก็ลบไปแล้วแต่ก็มีเพจดังแคปเอามาแชร์

ไม่ว่าจะทำดีแค่ไหนก็ยังมีกลุ่มคนที่คอยตำหนิติเตียน
ซึ่งหากว่าเป็นการติเพื่อก่อเนี่ยเธอบอกเธอน้อมรับนะ

ก็มองว่าเรื่องนี้มันแก้ที่คนอื่นไม่ได้
งั้นฉันแก้ที่ตัวเองแล้วกันด้วยการไม่รับรู้ซะดีกว่าค่ะ